สวยหวานละมุนริมทะเลหรืออะไรอย่างนี้ว่า
ไปดูสิคะให้สมดีกรีลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยาม

เห็นว่าลงใต้ไปถ่ายกันหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นเขาหลักบีชศรีพันวานะคะ
แล้วก็ที่ภูเก็ตที่กระบีอะไรก็ว่ากันไปหลายที่
งานนี้ก็มีแต่ภาพเอ็กเอ็กยั่วไปเลยจ้า
แล้วก็ภาพมาตอนแรกเนี่ยเห็นที่นั่งมอเตอร์ไซค์ไหมคุณดู
โหเรียวขายาวสมแล้วกับเป็นสาวใบเตยนะคะ
นี่กางเกงข้างในเขาเนี่ยต้องเว้าไปถึงแก้มก้นด้วยไม่งั้นไม่ใช่ใบเตย

คือทำทั้งทำท่าจูจุ๊บทั้งขึ้นคล่อมยั่วยวน
บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันว่าโอ๊ยแซ่บซีจีจาดนะคะ
แต่เขาก็บอกว่ายังไงเขาก็จะเป็นสามีภรรยากันอยู่แล้ว

ใช่ฝ่ายชายก็ถอดเสื้อโชว์ลายสากพรีเวดดิ้งอย่างขนาดนี้
วันแต่งจริงห้าตุลาจะเรทเอ็กซ์ขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นกันนะจ๊ะ
กับสาวใบเตยและพี่แมนค่ะ
คู่นี้เขาแซ่บกันจริงเลยนะเดี๋ยวรอวันดูวันแต่งแล้วกันนะคะ